มาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
มีผู้โดยสารหนุ่มคนหนึ่งเขาโดยสารไปกับรถแท็กซี่คันหนึ่ง
พยายามโทรเข้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองปลายสายไม่มีคนรับ
ก็เลยตัดสินใจไปหาข้อมูลของรถแท็กซี่ที่ตัวเองโดยสารเขียวเหลือง
จนกระทั่งไปทราบชื่อคนขับไปทราบที่อยู่ตามไปถึงบ้านเลยค่ะ
พอไปถึงบ้านก็พยายามที่จะสอบถามว่าคุณพี่เอาโทรศัพท์ผมไปหรือเปล่า
ก็โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมาทีนี้สุดท้ายแท็กซี่ค่ะ
เขาปากระเป๋าของเขาออกมา
จ้าเอ๋เคสเคสโทรศัพท์ของผู้เสียหายเนี่ย
ปรากฏว่าหล่นออกมาจากกระเป๋าของคนขับรถแท็กซี่
เขาเอาไปแต่เคสหรือเปล่าเขาไม่ได้เอามือถือไปเอาไปทำไม

นี่คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่ถูกนำเสนอในโลกออนไลน์
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมช่วงสักประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็น
หล่นบนรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียน
มมชชสองศูนย์สองเก้า กรุงเทพมหานคร
ทีนี้พอรู้ตัวว่าเอาล่ะตัวเองทำโทรศัพท์หาย
ตัดสินใจลองโทรศัพท์เข้าเครื่องตัวเอง
ปรากฏว่าปลายสายไม่มีคนรับ
นักศึกษานุ่มคนดังกล่าวซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์ด้วย
ก็เลยตัดสินใจไปรวบรวมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับรถแท็กซี่
คันที่ตัวเองโดยสารไปจนกระทั่งทราบชื่อ
แล้วก็รู้ที่อยู่คนขับ

เดินทางไปที่บ้านพักของโชเฟอร์คนดังกล่าว
ไปเจอตัวคนขับรถแท็กซี่พร้อมกับครอบครัว
แต่มีการเจรจาเพื่อขอโทรศัพท์คืน

เพราะว่าฝั่งรถแท็กซี่เนี่ยเขาอ้างบอกว่าไม่ได้ขโมยไป
แล้วยังอ้างด้วยนะคะว่าเป็นผู้โดยสารคนอื่น
เป็นคลิปที่ไปเจรจาถึงที่บ้านเลยนะคะ
ก็พยายามบ่ายเบี่ยงว่าไม่ได้เอาไปนะ
โต้เถียงเนี่ยเริ่มรุนแรงมากขึ้นจนกระทั่งคนขับรถแท็กซี่ค่ะ
โมโหปลาข้าวของใส่นักศึกษาคนดังกล่าว

พอหล่นเสร็จปุ๊บเคสโทรศัพท์ที่มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
แล้วก็นักศึกษาเขาอ้างบอกว่าเป็นเคสโทรศัพท์ของเขาเนี่ยตกออกมาด้วย
แต่ฝั่งคนขับรถแท็กซี่ยืนยันอย่างเหมือนเดิมเลยนะ

หากอยากจะตรวจสอบหรือเอาเรื่อง

เช่นนั้น ผมจะบอกว่าคุณเนี่ย

เออคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้เนี่ยนะคะ
ขณะที่มีการเจรจาหากนำไปเผยแพร่
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดี
ฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ผมข้าม

พี่ไปเอาพี่ไปเอาตำรวจมาเลยนั่นแหละ

หนูแจ้งไปแล้วไปดูใบก็ได้หรือไม่ไปคุยกันที่สอน
เพราะว่าหนูหนูแจ้งสายไหม
มันมันกี่โมงพี่ ตอน
สามโมงแล้วทีนี้พอพอหายปุ๊บแฟนหนูลงรถปุ๊บ
หนูก็โทรทันทีเลยเพราะว่าลุงเขาเพิ่งออกไป
หนูก็โทรแล้ว แล้วทีเนี้ยมันติดใช่ไหมติดประมาณ
ประมาณ ไม่กี่นาทีเราปิดเครื่องไปเลย ตำรวจก็เลย แล้วพอหนูจะ ผมขอร้อง
เนี่ยค่ะเป็นการโต้เถียงระหว่างที่หนุ่มนักศึกษาเนี่ยไปตามหาที่บ้านเขาเลยนะบ้านคนขับรถแท็กซี่
เจอทั้งภรรยาเจอทั้งเจ้าตัวคนขับรถแท็กซี่
นี่ภรรยาก็พยายามที่จะชี้แจงแทนแฟนของเขานะ
บอกว่าพี่ไปทำหายที่ไหนหรือเปล่า

แต่นักศึกษาที่เขาทำโทรศัพท์หายก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า
ผมจำได้ตกในรถแท็กซี่คันนี้แหละ
และที่สำคัญไปเจอเคสโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
อยู่ในกระเป๋าคนขับรถแท็กซี่ก็เลยทำให้ยิ่งมั่นใจว่าใช่แล้วแหละเอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะน้องนักศึกษาหนุ่มรายนี้ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลยนะไม่ได้ต้อง
การดำเนินคดีตามกฎหมายแต่สิ่งที่ต้องการคือต้องการโทรศัพท์มือถือคืน
เนื่องจากว่ามีข้อมูลสำคัญเช่นรูปภาพ
รูปภาพมันบันทึกเรื่องของความทรงจำต่างไว้นะคะ
งานเอ่ยรหัสผ่านต่างเอ่ย
อันนี้มันไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้ไง
ก็เลยบอกว่าขอเถอะผมขอข้อมูลข้างในคืน
ก็ได้น้องเขายืนยันในคลิปที่ได้ยินเนี่ยนะคะ
บอกผมขอผมจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์จริงพี่